สวัสดีค่ะ อะไรอะ

ข่าวใส่ไข่ สด

ติดใช่ไหม วันนี้เหรอก็กลาง
ค่ะ ถึงอยู่ อืมนี่คุณเพิ่งมาถึง
นั่งอยู่ค่ะ อืมนึกว่าคุณเท

บอกก็จะบอกให้แองจี้แบบแองจี้เตรียมนั่งแล้วเนอะไม่เท
ไม่เทเพราะว่ามดดำยังไม่เคยเทเลย

เห็นคลิปไงเขาบอกตังค์หมดแล้วตังค์หมดแล้ว

เอาละฮะแน่นอนวันนี้คนติดตามเกี่ยวกับผับที่สัตหีบ

ถ้าใครดูข่าวนี้อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า

ใครเห็นแบบว่าไฟแบบคอก
คือวิ่งออกมาแล้วไฟลุกติดตัวออกมาเลยค่ะ
คือเหมือนในหนังแล้วก็แบบว่าปรากฏว่าวันนี้

เขาก็มีการบอกว่าประตูทางออกทุกผับ

ผับบาร์ทั้งหมดเนี่ยความปลอดภัย

ต้องถามก่อนไหมขอดูประตูทางออกก่อน

ทางออกฉุกเฉินอะไรยังไงอยู่ตรงไหนด้วย
จริงแล้วอะค่ะพวกตึกหรืออาคาร

ตอนนั้นก็เป็นแบบเนี้ยหลังจากที่เกิดไฟไหม้ผับซานติก้าปุ๊บอะ
เขามีการออกกฎหมายใหม่สำหรับการก่อสร้างสถานบันเทิงหรือว่าผับแบบนี้เหมือนกัน
ว่าจะต้องมีประตูทางออกแบบไหนยังไงบันไดหนีไฟป้ายบอกหรือว่าอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ป้ายที่เขียนว่าทางออกฉุกเฉินมันมีนะ มันก็เล็กอยู่ข้างหลังเวที หนึ่งเนาะ
แล้วมันจะมีประตูฉุกเฉินที่อยู่ด้านหลังเวที หลัง นักร้องอีกเหมือนกันซึ่งเขาทำแบบ เล็กๆอะ
สีมันก็คือกลืนไปกับผนังเลยอะมองด้วยตาเปล่าถ้าไม่สังเกตจริงก็ดูยาก
และประตูทางเข้าเขาบอกว่าแคบมากแคบชนิดที่ว่าเดินสองคนก็คือเบียดอะค่ะ
โอ้โหก็คือเข้าได้แบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ในลักษณะผังเป็นแบบนี้นะคะ
เวทีประตูหลังเนี่ยจริงประตูหลังคือเขาทำเป็นสีเดียวกันกับผนังเลย
คือมองไม่ออกอะค่ะมองไม่ออกจริงถ้าเราไม่ทำสัญลักษณ์วงไว้ให้ดูว่าตรงนี้คือประตูทางออกข้างหลัง
แล้วก็ผังเป็นตรงนี้ ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยมีตรงแคชเชียร์
มีตรงห้องน้ำแล้วก็ตรงเวที ออกไม่ทัน ออกไม่ทันเนอะ ค่ะ
บางคนเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่โดนระเบิดด้วยและเนี่ยค่ะนี่คือสภาพเห็นไหมคะ
ประตูกับผนังมันคือเขาทำเป็นเป็นแบบเหมือนกันเสียงอะอ่าใช่
แล้วลายเลยอะไรก็คือเหมือนกับผนังไปเลยคือแยกไม่ออก
และยิ่งกลางคืนมืดอย่างนี้ค่ะเวลาไปเที่ยวเนาะ
มันดูไม่ออกจริงจริงว่าตรงไหนคือประตูแล้วคือตรงประตูเองด้านบนเนี่ย
มันไม่มีสัญลักษณ์บอกว่าเนี่ยตรงนี้นะคือประตู
ซึ่งสติคนที่แบบว่าอยู่ไปเที่ยวก็เริ่มเมาแล้วล่ะไปเที่ยวอะถูกต้องไหมล่ะ
ใช่เพราะตอนนั้นมันเที่ยงคืนกว่าเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบห้าใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ประตูข้างหลังตรงข้างหลังเวทีตรงเนี้ย
ที่นักดนตรีมักจะใช้เวลาเข้ามาในร้านเพราะมันอยู่หลังเวทีพอดีค่ะ
เขาบอกว่ามันเปิดได้จากข้างในคือต้องมีคนเปิดให้
อ่าเวลาเขาจะเข้ามาจากข้างนอกเขาก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน แล้วด้วยวัสดุก่อสร้างข้างในที่มันแน่นอนมันมีทั้งแบบเมทัล
มีโฟมเพื่อแบบอัดเสียงบุเสียงต่างนานามันก็เป็น ติดไฟง่าย
ใช่ค่ะมันเป็นสิ่งที่มันติดไฟง่ายมันก็เลยลามถ้าดูในคลิปทุกคนเห็นในคลิปอะ
ตอนแรกที่แบบไฟมันตู้มขึ้นมาปุ๊บอะค่ะแล้วอยู่อยู่มันก็พลึบขึ้นมาแบบไวมากอะ
ไวแบบด้วยความที่ช่องระบายลมมีน้อยด้วยเพราะประตูมีทางเดียวมันก็เลยโหมเร็วมากแล้วควันก็เลยแบบเยอะมาก
ตรงกลางลึกเข้าไปก็คือผับเนี่ยตรงนี้คือส่วนลึกข้างในที่เป็นผับ
มิ้นรู้ไหมข้อดีคืออะไรรู้ป่ะเขาอยู่กลางทุ่งแบบอย่างเนี้ยยัง
ถ้าไม่ถ้าไม่อยู่ location แบบนี้นะคุณคิดดูจะขนาดไหน อันนี้คือออกมาแล้วยังเหมือนถ่ายเทถ่ายเทถ่ายเทคนออกได้วิ่งอะ
ถ้าที่แคบวิ่งไปเหยียบกันอีกข้างหน้านะคุณ
ใช่แต่แต่ข้างในมันไม่ได้ ข้างในไม่ได้คนหนีออกมาไม่ได้นะคะ ข้างในไม่ได้
คือเขาบอกว่าลักษณะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงลึกใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งออกเป็นสามส่วน
ส่วนที่เป็นผับเนี่ยหน้ากว้างยี่สิบเมตรลึกสามสิบเมตรอาคารเกาะสร้างด้วยปูน
เป็นประตูปิดเปิดบานเดียวคล้ายคล้ายกับประตูห้องน้ำอืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีล่าสุดเนี่ยลงมาแล้วแล้วก็มีการมอบหมายให้ปภคือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ศูนย์บัญชาการตรงจุดเกิดเหตุช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุ
เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยที่อยู่โรงพยาบาลรู้จะสี่สิบกว่าคน

ผู้เสียชีวิตตอนแรกรายงานมาเนี่ยสิบสามศพตอนนี้รู้สึกว่า ตอนนี้เพิ่มมาอีกสองศพแล้วนะคะเป็นสิบห้า

ตอนนี้คือรู้สึกโคม่าที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไม่รู้สึกตัวอีก
เจ็ด ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยทุกคนที่อยู่โรงพยาบาลก็คือโดนไฟไหม้ไม่ต่ำกว่าหกสิบ
สำลักควันกันเยอะก็เลยต้องใส่ท่อช่วยหายใจกันหมดเลยและต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดแบบ ค่ะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงแบบนั้นเลยเพราะเขาบอกว่าอาการก็ค่อนข้างผันผวนด้วยค่ะ

แล้วก็คือประเด็นเนี่ยมันหลายอย่างมากว่าหนึ่งคุณสร้างถูกไหมสองคุณขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
ไหนบอกว่าเปิดเป็นร้านอาหารแต่คุณปิดตีสองอย่างนี้คุณเปิดเกินเวลาไหม
แล้วคุณไม่ได้ขอเปิดเป็นผับหรือเปล่าอันนี้มันถูกต้องไหมยังไง

กฎหมายบ้านเรามันคือต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงมีเด็กสิบเจ็ดตายเด็กสิบแปดตายเด็กสิบเก้าตายอยู่ในนั้น
คือมันหลายประเด็นมากที่เขาจะต้องตรวจสอบกันในเรื่องของผับเมาเท่นบีเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเรื่องของการเยียวยาเนี่ยถ้าดูจากกฎกระทรวง
เขาบอกว่าจะมีงบช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรายละสี่พันบาท
ใครที่บาดเจ็บจนพิการรายละหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยบาท
ผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
ถ้าผู้เสียชีวิตเป็นผู้นำครอบครัวก็จะคูณสองก็จะเป็นประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบก็บอกว่าอาคารนี้ขออนุญาตก่อสร้างถูกต้อง
ใช้คำว่าขออนุญาตก่อสร้างนะคะ
บอกว่าขออนุญาตก่อสร้างถูกต้อง
โดยมีใบอนุญาตเป็นลักษณะร้านอาหาร

แต่ตอนนี้มีการสั่งปิดพื้นที่แล้ว

กั้นบริเวณโดยรอบให้เป็นพื้นที่อันตราย

คนนี้จริงจริงถ้าใครดูรายการพี่หนุ่ม อ่าเขาบอกเขาได้กลิ่น เขาบอกว่าได้กลิ่นไหม้ก่อน
ไหม้มาหลายวันแล้วจากอีตัวเอ่อเขา

ตุ้มเสร็จปุ๊บไฟก็ลุกเลยลุกเสร็จปุ๊บก็ลามไปเร็วมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดครั้งที่สองก่อนที่ไฟจะโหมทั้งผับ
หลายคนก็สงสัยว่าแล้วมันเกิดจากระเบิดจากอะไร
ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนมันจะระเบิดมาจากตรงบูธดีเจนี่แหละ
แล้วประกอบกับที่ดีเจคนนี้ก็คือคุณสิทธิชัยช่างทองใช่ไหม
เขาบอกว่าเหมือนเขาก็ได้กลิ่นไหม้จากตรงบูธดีเจเนี่ยมาพักนึงแล้ว
แต่บางคนก็บอกว่าเหมือนระเบิดครั้งแรกมันมาจากเพดานนะ
เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นไฟฟ้ารัดวงจรข้างบนหรือเปล่า
เพราะว่าใต้ฝ้าเพดานเนี่ยฝังไฟไว้เยอะ
มีไฟอยู่เยอะใช่ค่ะเลยไม่รู้ว่ามันไปรัดวงจรจากเพดาน
แล้วระเบิดแล้วลามจากเพดานลงมาหรือว่ามันระเบิดจากไอ้ตรงบูธดีเจ
แล้วลามขึ้นไปกันแน่อันนี้ยังไม่สามารถฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตกลงมันคือตรงไหนกันแน่
แต่วันนั้นดีเจคนนี้ดีเจที่ชื่อสิทธิชัยเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงพักเบรกปกติเขาจะเข้าห้องน้ำที่ข้างใน
เพราะว่าตรงอย่างที่เราเห็นผังเมื่อกี้นี้ค่ะพอเป็นเวทีใช่ไหมคะแล้วด้านเนี่ยเห็นไหมทางขวาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำชาย
ใช่ปกติเขาบอกเขาจะเข้าห้องน้ำตรงนี้แหละ
แต่วันนั้นไม่รู้อะไรโดนใจเขาไปเข้าห้องน้ำด้านนอก พอเสร็จปุ๊บเขาก็กลับเข้ามานั่งคอยขึ้นทำงานที่โต๊ะหน้าร้าน
ซึ่งตอนนั้นวงกำลังเล่นสดอยู่มีนักท่องเที่ยวอยู่ในผับเนี่ยร้อยกว่าคน
สักพักกาดวิ่งออกมาเลยบอกว่าหนีหนีออกไปไฟไหม้แล้วเสียงระเบิดก็ดังตู้มขึ้นมา
คนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยคือนักดนตรีเพราะอะไรรู้ป่ะ
คนไว้อะไรกันเต็มเลย เขาอยู่หลังสุด ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
อยู่หลังสุดเลยแม้ว่าตรงหลังเวทีจะมีประตูออกเปิดไม่ได้
แล้วเขาบอกบางคนเสียชีวิตตั้งแต่โดนแรงระเบิดรอบแรกด้วยซ้ำ
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสำหรับวงดนตรีเนี่ย
นักร้องนำกับมือคีย์บอร์ดเสียชีวิต นักร้องนำเพิ่งมาทำมาทำแทนเพื่อน
ถูกต้องจริงแล้วเนี่ยวันที่เกิดเหตุคือเมื่อคืนนี้
มันมีวงประจำที่เขาเล่นอยู่แต่พอดีนักร้องนำอะป่วย
เลยหานักร้องมาแทน คนนี้ค่ะ ฉัตรชัยชื่นค้าเนี่ยค่ะ
รับมาแทนแล้วเพิ่งมาร้องที่ผับนี้ครั้งแรกวันแรกเสียชีวิตเลย
มาแทนเพื่อน ใช่คือช็อกไปเลยคุณแม่นะคะ
คุณแม่บอกว่าเพิ่งคุยกับลูกชายเมื่อวานเองลูกก็เล่าว่า
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รับงานร้องในผับและขับมาจากระยองนะคะมาสัตหีบ
แม่ก็พูดว่าก็ยอมรับแหละว่ามันคงเป็นคราวเคราะห์ของลูกชายที่ต้องมาตายแทนเพื่อน
แม่ยังไม่อยากพูดไม่ว่าจะเรื่องความรู้สึกเรื่องการเยียวยาช่วยเหลืออะไรเพราะว่าแม่ยังทำใจไม่ได้
อย่าเพิ่งมาคุยอะไรกับแม่ ขอแม่จัดการเรื่องศพของลูกแม่ก่อน ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรหรอกทุกคนแหละ
ส่วนอีกคนนึงที่เสียชีวิตเนี่ยคือมือคีย์บอร์ด มือคีย์บอร์ดเนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บเมื่อคืนนี้นะคะ
ภรรยาเขาอะค่ะโพสต์เฟซบุ๊กตามหาบอกมีใครเห็นวินบ้างบอกโอทีขอร้อง
โพสต์ประโยคสั้นแต่บาดใจลึกมาก เสียชีวิต แค่ฟัง
คือเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยจริงจริงอะนะคะเบื้องต้นเขาบอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย
มีไฟประทุขึ้นมาอีกรอบนึง ยังมีไฟประทุขึ้นมาอีกรอบนึงตรงหลังคานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องถอนกำลังออกเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เนี่ยตรวจสอบแล้ว
อาคารนี้เสียหายทั้งหลังนะคะคือใช้คำว่าไหม้วอดได้เลยวอดหมดทั้งหลังจริง
ส่วนป้ายทางหนีไฟใช่ ใช่ สร้างอย่างง่ายอะเนอะ
แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ป้ายทางหนีไฟเนี่ยมันมีติดอยู่ตรงฝั่งด้านซ้ายตัวอาคาร
ไปดูที่ประตูไม่มีกุญแจคล้องล็อกก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ประตูมันล็อกอยู่ทำให้คนออกไปทางประตูข้างหลังไม่ได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ตำรวจเขายืนยันแล้วว่าประตูล็อก
ใช่ไหม วันนี้เขาตำรวจเขาออกมายืนยันว่าตำรวจบิ๊กตำรวจแหละออกมายืนยันเองเลยว่า
ตอนเนี้ยคำถามที่พี่น้องถามว่าประตูสรุปล็อกไม่ล็อกเนี่ย ค่ะ
วันนี้เขาออกมาสรุปเลยว่าล็อกไม่สามารถออกได้อันนี้แหละนะฮะ
ประตูตรงนี้แหละ แล้วก็มีป้ายติดอยู่นิดเดียว บอกว่านี่คือทางออก
สำคัญก็คือเรื่องประเด็นการขออนุญาตบอกว่าขอก่อสร้างเป็นร้านอาหารถูกต้อง
เพื่อการจำหน่ายสุราถูกต้องแต่พอเอากรมช่างโยธาไปตรวจสอบค่ะ
เขาบอกว่าพอขออนุญาตผ่านปุ๊บดัดแปลงสถานที่ดัดแปลงแบบปิดทางเข้าออก
และทางหนีไฟก็ยังมีปัญหาและไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการผับบาร์
เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องโดนดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเลยนะคะทั้งเจ้าของผับเนาะ
คนดูแล แล้วก็คนก่อสร้างหน่วยงานด้วย
งานที่แบบ อนุญาตต่างใช่ที่แบบไปตรวจสอบอันนี้คือต้องโดนหนักเพราะว่านี่สิบสี่ศพแล้ว และยังไม่รู้เลยว่าที่โคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะแบบเป็นตายร้ายดียังไง เพราะวันนี้ที่บรรดาที่คนที่เขาแบบเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดผิวหนังเนี่ยถ้ามันไหม้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน
นั่นคือรุนแรงจริงเกินสามสิบก็หนักแล้วก็หนักแล้ว
ถ้าเกินห้าสิบเนี่ยคือโคม่าแต่เนี่ยคนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเกินหกสิบทุกคน
อย่างต่ำคือหกสิบ ซึ่งจากการสังเกตเขาบอกว่าขณะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสักห้าสิบคน
เราดูกันเนี่ยนะฮะก่อนเกิดเหตุมีการเปิดประตูสองจุด
เขาบอกให้กลับไปดูที่คลิปเนี่ยมันจะมีการเปิดประตูอยู่สองจุด
ด้านหน้ากับด้านข้างที่อยู่หลังเคาน์เตอร์
เขาบอกไปดูอย่างนั้นแล้วก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวเอาตรงที่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้
ค่ะหนีไม่ทันฮะอืมเพราะอะไรหนึ่งมันเกิดความตกใจใช่
ตื่นตนกแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบกระหนอะส่วนที่มีข้อตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ร้ายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า
เอาละก็มีการบอกไม่ได้ทำบุญล้านอันนั้นมันเป็นศัยศาสตร์เกินแล้วล่ะ คุณ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยร้านก็มีแผนที่จะทำบุญเนี่ยกำหนดไว้ก่อนนั้นสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์
แล้วก็ประตูประตูกระแสข่าวที่บอกว่าวันนี้ที่มันเกิดเหตุที่มีคนเสียชีวิตมีคนโคม่าเยอะแยะจริง

เพราะว่าประตูร้านเนี่ยสามารถเข้าออกได้เพียงประตูเดียว

จริงหรือเปล่าเขาบอกไม่จริงที่ร้านเนี่ยมีประตูสามารถเข้าออกทั้งหมดนะฮะ

เขาบอกว่าจริงแล้วก็เข้าได้ออกทั้งหมดสามประตู

ภาพเห็นไหมคะมันคือไฟมันโหมเร็วมากแล้วมันลุกพลึบเลย
เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในร้านผนังทั้งหมดเนี่ยจังหวะนี้คือลุกอยู่ก็โหมเลย
เพราะทุกอย่างที่อยู่ในร้านเนี่ยมันติดไฟหมดเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเป็นโศกนาฏกรรมที่วันนี้เราติดตามกันค่อนข้างอย่างใกล้ชิด
แล้วเราเชื่อว่าทุกรายการข่าวนำเสนอเหมือนกันหมดเลย เนาะ เดี๋ยวเราไป ใช่ค่ะ อืม

หนึ่งฮะ ค่ะ แน่นอนว่าขอไปต่อกันที่ข่าวนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าวันนี้คนก็ส่งกำลังใจให้กับแม่ของนักร้อง

ว่านักร้องเองเหมือนเขาบอกแม่อดทนที่จะตอบคำถามนะ

พูดอย่างนี้ว่า มันคงถึงทางแต่เข้าใจว่าแม่กำลังชา

ใช่มันทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ

แล้วจากนี้ไปจะทำยังไงมากกว่าที่จะทำให้คนรู้ว่า

ลดการเสียหายให้น้อยเท่ากับจะเป็นศูนย์ที่สุด
ออกมาแล้วในเรื่องของการสร้างผับแต่สุดท้ายแล้วคือ
ไม่มีใครทำตามได้อย่างเคร่งครัดไง
เขามีการระบุเลยนะว่าถ้าผับจุคนได้ห้าสิบคน
ต้องมีประตูทางออกกี่ทางถ้าร้อยคนกี่ทางทาง

คนสร้างแบบนั้นคือเพราะฉะนั้นถึงที่บอกว่า

จะทำบุญหรือไม่ทำบุญถ้าคุณสร้างไม่ปลอดภัย

ต้องเอาหลักการเอาหลักการเป็นหลักคือทั้ง
เจ้าผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้เที่ยว

ต้องดูว่าตรงไหนคือทางปลอดภัยของเรา
ส่วนคนปฏิบัติเนี่ยต้องบรีฟกันดีเลยนะคะ
ว่าเออคุณมีหน้าที่แจ้งหน้าที่บอกหน้าที่อะไรอย่างนี้ต้อง
ไม่งั้นคือมีปัญหามันก็ซ้ำเดิมอยู่ดีอะ
ซึ่งขอสักนิดนึงนะฮะว่าจริงแล้ว
เมื่อวานนี้อย่างที่แม่เขาก็ออกมาพูด
เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นอันในไทยรัฐนิวโชว์
ว่าเมื่อคืนการจักรไปของลูกเขาเนี่ย

โดยลูกเนี่ยตอนนี้คือเป็นกำลังหลักของครอบครัว

ร่างของลูกอยู่ระหว่างนำส่งสถาบันนิติเวช

โดยปกติลูกจะร้องในร้านที่เปิดโล่ง

แต่ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุมีลักษณะที่ปิดทึบ

โดยเพื่อนบอกว่าลูกกำลังจะร้องเพลงอยู่ก่อนเกิดเกิดเกิดเหตุอะ

ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีคนหลายอย่าง
บอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันมันเกิดขึ้นจน

ภาพข่าวไฟลุกติดคนอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ภาพข่าวมันมันสะเทือนใจนะ

มันช็อกอะค่ะ ก็เข้าใจแล้วคนก็ถามทำไม

วันนี้มันมีคำถามว่าทำไมไม่เข้าไปช่วยคน

ตอนที่ถ่ายไปคนที่ถ่ายเขายังตะโกนอยู่เลยว่า

ดูจริงเนี่ยแบบคือ เขาพยายามแตก ทำแล้ว
ไม่สามารถมีใครเข้าไปช่วยคนข้างในได้แน่นอน
บางทีเรายังสำลักควันเลยถูกต้องไหมแล้วนี่ควันจะขนาดไหน
คืออย่างที่บอกแล้วอย่างจะสวนกลับเข้าไปยังไง
เมื่อคนข้างในก็พยายามที่จะวิ่งออกมา
แล้วประตูมันมีประตูเดียวโอเคเขาอาจจะบอกว่ามีสามทางออก

ไม่เห็นใช้คำว่าไม่เห็นก่อนแล้วกัน

มันเป็นเราไปไล่สปิงเกอร์เราไปไล่ประตู

มันเกิดขึ้นแล้วเราถึงค่อยมาเล่า ใช่

เจ้าหน้าที่เข้าอะยังมีไฟลุกอยู่เลยนะฮะ
ประทุออกมาอีกรอบหนึ่งจากหลังคาค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ในนั้นยังมีซากถังดับเพลิงที่นอนเค้งเก้งอยู่ในผับอยู่เลยนะคะ

เอาที่แน่จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมการปกครองนะคะ
สั่งย้ายนายอำเภอสัตหีบเลยว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อน
ให้ไปช่วยราชการที่กรมการปกครองค่ะ
โดยมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองนะคะ
ก็คือย้ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
แต่คนก็ถามอีกแหละว่าย้ายแล้วยังไง

ที่จะเป็นสิ่งการันตีได้ว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกไหม
มันมีบทเรียนแล้วทำยังไงให้มันจากนี้ไปมันไม่มี
ก็ต้องตรวจทุกอย่างคุณชัชชาติก็ประกาศเลยในกรุงเทพ
เดี๋ยวเขาเริ่มตรวจก่อนมีคนจี้คุณชาติชาติแล้วเหมือนกันว่า
เอาล่ะผู้ว่ากรุงเทพจะต้องไล่ตรวจกับพวกกรุงเทพเยอะถูกต้องไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวคงจะไปไล่ตรวจตามเชียงใหม่ตามสถานที่ต่างทุกจังหวัด
คือต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัดน่ะ

ใช่ ทหารเสียชีวิตก็เยอะนะเพราะในพื้นที่แบบ แม่แบบเห็นแล้วเห็นพ่อ
เห็นคุณแม่เมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์
แต่ด่านแรกก็คือต้องเจ้าของร้านแหละ
ต้องทำให้คนเจ้าของร้านอะต้องต้องสำนึกว่าต้องให้คนเที่ยว

คนมาใหม่ก็ไม่รู้ว่าอย่างวันนี้เพิ่งมาแต่ก็ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างนี้
เราว่าป้ายทางออกอย่างเงี้ยมันควรจะต้องใหญ่ มีไฟให้เห็น ชัดแบบอะ เนี่ยสมมติ ป้ายทางออกศัตรูเราเกิดสมมติศัตรูเราเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ ใช่ อย่างเงี้ย อะลองส่ง พี่ลองส่งดูอะ

เออแต่คือมันควรจะต้องแบบใหญ่เห็นชัดแล้วจริงแบบถ้ามีไฟเนอะยิ่งถ้าอยู่ในผับอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ
มันควรจะต้องเห็นได้ชัดเจนเพื่อที่คนจะได้รู้ว่าต้องไปทางไหนบ้าง
ในฐานะคนเที่ยวเองเหมือนที่พี่ผัดบอกอะเราก็ต้องสอดส่องหาทางรอดของตัวเองด้วยว่า
เราจะเข้าไปที่ไหนเนี่ยถ้ามันเป็นสถานที่ปิดเราอาจจะต้องดูหน่อยว่ามันมีทางออกมีประตูอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ยังไง
เอาอย่างเราไปรับงานอีเวนต์ที่โรงแรมอะเรายังบอกลูกน้องเลยว่าไปเดินดู
เราต้องบอกนะเด็กก็ไม่รู้นะเราบอกว่าไปเดินดูให้รอบ
เราต้องบอกเด็กไงว่าตรงไหนทางเข้าทางออกอะไรไปเดินแล้วจำ
เพราะเด็กว่าอุ๊ยแม่ทำไมต้องดูนี่ไงเด็กสมัยใหม่เขา
แต่คนสมัยก่อนดูนะดูเขาเรียกทางหนีทีไล่ไม่งั้นมันไม่มีคำนี้ไง
ไม่หรอกแต่ตักกะจริงคือต้องตรวจตรวจ ใช่แต่
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นหรอกมันอาจจะสิบปีเกิดขึ้นสิบสามปีเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้ว
แต่มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่แล้วโอกาสที่การเที่ยวผับเที่ยวเทคอะ
ริงมันก็คือเมาอะเพราะเราไปเมา
บางทีอาจจะเมามาจากที่อื่นแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือเราไม่รู้แต่เราเราไปเพื่อแบบว่าสติไม่มีอยู่แล้ว
ปลดปล่อยแต่วันนี้ถึงเวลาปุ๊บมันคงแบบว่า
มันอยู่ที่แบบเริ่มต้นว่าร้านมีการตรวจมากแค่ไหน
จ่ายเงินเพิ่มแต่วันนี้คือคุณจะต้องเอากฎหมายไปครอบมีการตรวจสอบให้ชัดเจน
มันก็มีการเอากฎหมายแล้ว แต่ก็แปลว่ามันไม่พอ มันวิ่งไปทางไหนกำลัง มันมืดอะไรต่ออะไรเนาะ
ทางเดียวอยู่แล้ว คนที่มาผับเนี้ยแม้กระทั่งคนที่มาเที่ยวทุกวันเขาบอกก็ประตูทางเข้ามันอยู่ข้างหน้า เพราะว่ามันคือทางที่ต้องผ่านการ์ดในการตรวจบัตรประชาชนใช่ไหมคะ ขนาดตรวจแล้วเด็กสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายังเข้าไปได้เลยอะเขาก็ ต้องเขาก็จำได้แค่ว่าทางออกมันคือตรงนั้นเขาก็วิ่งออกมาทางเดิม คนที่อยู่ริมริมข้างนอกอะออกได้ แต่คนที่อยู่ข้าง ในอะ จะออกยังไงอะ อันนี้น่าจะสำลักควันด้วยค่ะ เอือ อ๋อ อันนี้อะไรเมา โอ้โห นี่ยแผลเผลออะไรคือแบบ แล้วพื้นที่แคบ

ก็ต้องส่งมันมีหน้าที่อยู่แล้วอะถูกต้องปะล่ะ คือไปตรวจว่าถูกต้องไหมมีทางออกไหมเอาแบบว่า common sense ง่ายๆว่าทางออกความปลอดภัยมันจะต้องมีถ้าคุณอยากจะเอา เงินเขาเพราะทุกคนมันมีสติอยู่แล้วไปเที่ยวอะถูก ต้องปะล่ะ อืม อืม อืม แล้วคนจ่ายเงินก็คือเจ้าของกิจการนั่นแหละจะต้องเป็นคนที่แบบว่า เรียบร้อย หรือยัง ดีหรือ ยัง ใช่ กับกับกับเจ้าหน้าที่ ที่ตรวจสอบ ถูกไหม คะ
ไปตรงมาไหมเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมีอะไรเราก็จะต้องรับผิดชอบเนาะเจ้าของกิจการเพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการไหนๆฉันก็จ่ายเงินแล้วต้องตรวจเนาะตรวจได้หรือยังผ่านมาตรฐานไหมอะไรเงี้ยคือต้องอะไม่งั้นคือถ้ารีบๆแบบนี้นะสงสารคน เที่ยว ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆมันคราวนี้แหละมัน หน้าที่ของรัฐด้วยแหละที่ จะต้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยถูกต้องไหมฮะ เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่ากัปตันร้านนะเข้าไปช่วยไงก็เลยตายไงเนี่ยเข้าไปช่วยก็ ตายอืมจริงกัปตันร้านยอม สละชีวิต เลยนะก็ตายไง กัปตัน ร้านอะ สละชีวิตตัวเองเพื่อเขารู้อยู่แล้วว่าไฟขนาดนั้นอะ แต่กัปตันร้านด้วยความที่แบบ อืม
คนที่สี่คนไทย ซึ่งวันนี้นะฮะนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
เขาเปิดเผยเลยว่ากรมควบคุมโรคได้รับรายงานพบผู้ป่วยยืนยันโรคฝีดาษวานอน
เป็นคนที่สี่แล้วฮะของประเทศไทยเป็นผู้หญิงคราวนี้เป็นผู้หญิงแล้ว
อายุยี่สิบสองปีประวัติเสี่ยงไปเที่ยวสถานที่บันเทิงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ว้ายขนลุกแล้วนะ เราไม่ได้ไปไหนกันเลยช่วงนี้
ก็ถามว่าย่านไหนเอาอย่างนี้แล้วกันย่านที่ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยว
ก็ไม่ต้องบอกที่ไหน อ๋อ นึกออกอยู่ประมาณสองสามที่
ปรากฏมีการสัมผัสใกล้ชิดคุณดูนะฮะอันนี้คือคนไทยไม่ได้แพร่ด้วยกันเอง
ค่ะ แต่ไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชาวต่างชาติ โดยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ไปเที่ยวสถานบันเทิงพร้อมเพื่อนเนี่ยวันที่สามสิบเฮ้ยยี่สิบเก้าไปเที่ยว
มันมีตุ่มขึ้นเลยเว้ย ทำไมมันเร็ว เอ้ยเดี๋ยวนะ แต่เขาบอกระยะฟักมันสี่ถึง
เอ่ออะไรนะเจ็ดถึงสี่สิบสี่วันเลยนะ แต่ทำไมมันขึ้นเร็วล่ะ ผู้ป่วยมียี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบเก้าเขาบอกว่ายี่สิบเก้า
เขาแบบว่าไปอ๋อไม่ใช่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยมีมีไข้ มีไข้ปุ๊บ
แต่ก็ยังไปเที่ยวอยู่ ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน วันที่สามสิบ
มีไข้สามสิบตุ่มขึ้นเลย แล้วก็ลามไปทั่วร่างกายฮะ
แล้วก็ รวมรวมถึงอวัยวะเพศด้วยจนถึงสามสิงหาคม
จึงเดินทางรับการรักษาโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการยืนยันว่าพบเชื้อฝีดาดวานอน
แล้วก็ส่งตัวผู้ป่วยเนี่ย รับการดูแลรักษาที่ สถานบำราชนราดูล
นะฮะกรมควบคุมโรคเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ถือว่ากรุงเทพแล้วนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเรายังไม่เจอในกรุงเทพ อันนี้กรุงเทพ ใช่ ใช่
เขามีเตือนมานะวิธีการดูแลป้องกันตัวเองทำได้ง่าย
วิธีการแรกเลยค่ะไม่ซื้อบริการทางเพศไม่ว่าหญิงหรือชาย
เพราะมันติดผ่านสารคัดหลังมันส่งผ่านต่ออสุจิได้
อันนี้เขาบอกทางการแพทย์บอกแบบนี้นะคะ
ไม่มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่คู่ของตัวเอง
หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงพวกจับมือสวมกอดคนที่มีผื่นหรือตุ่มหนองชัดเจน
เลี่ยงการใช้ข้าวของส่วนตัวของผู้อื่นเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวปลอกหมอนผ้าปูที่นอนจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำ

ใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ในที่แออัดหรือว่าคนเยอะ
เราดูลักษณะของตุ่มวันนี้เราไปให้ดูนะฮะ
อันนี้คือการพัฒนาการของวันนี้เราไม่รู้หรอกว่า เราจะใกล้ชิดกับเขาหรือเปล่า

แต่ส่วนใหญ่แล้ววันนี้คุณลองดูว่าถ้าคุณไปมีความเกี่ยวข้องกับวันนี้ประเทศไทยเราต้องเปิดอย่างเต็มที่ถูกต้องไหมฮะ
ถ้าคุณไปมีความเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติ
ถ้ามีตุ่มขึ้นมาให้เริ่มสงสัยก่อนเลยวันนี้ไม่ผิด อืม
วันนี้ไม่ผิด อ่า ตุ่มอะไรก็ช่างเนาะหาหมอก่อนเนาะ แรกแรกเหมือนสิวเนาะ แล้ว เออ
ระยะหนึ่งกับระยะหย่องระยะสองจะเหมือนสิวระยะสามจะเริ่มเหมือนฝีแล้ว เป็นฝีเล็กๆใช่ไหม
อย่าคิดว่าเป็นแต่สิวและที่สำคัญถ้ามันลามไปจนถึงอวัยวะเพศของคุณอันนั้นแหละคืออันตราย
เราไม่ต้องอายที่จะเป็นดีกว่าไปแพร่ อ่า ถูกต้องไหมฮะ
คือวันนี้ก็ไม่ได้มีการกำชับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชนบุรีเนี่ยประกาศ
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคและสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ยเร่งติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของผู้ป่วยทั้งสองคนเนี่ยรวมผู้ที่สัมผัสคนอื่นนะฮะแล้วก็ชาย
ประเด็นคือวันนี้ คนแพร่ เรามักจะไม่เจอตัว นึกออกป่ะ เรารู้แต่ว่าเป็นชาวต่างชาติ อ่า
ชาวต่างชาติในแต่ละวันเราจะเห็นไหมว่าจะต้องมีบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเร่งเร่งเร่งตามตัวชาวต่างชาติ
คนนั้นแล้วล่ะ แสดงว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าชาวต่างชาติคนนั้นอยู่ไหนถูกต้องไหมฮะ หาที่มาไม่ได้นะ
เน้นย้ำว่าโรคฝีดาดวานอนไม่ได้ติดต่อกันง่ายอันนี้ขอเน้นย้ำเพื่อไม่ให้ตื่นตนกกันก่อน
จะติดต่อจากการสัมผัสใกล้ชิดมากจึงขอให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังงดการสัมผัสใกล้ชิดกับคนแปลกหน้า
เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อฝีดาดวานอน
วันนี้ ก็ดูแลตัวเองกันดีนะทุกคน

โควิดเรายังไม่ไปแต่ขนาดเดียวกัน
คือตอนนี้ฝีดาษลิงอะทั่วโลกก็เริ่มจับตาแล้วนะคะ
เพราะว่าเริ่มมีคนฉีดวัคซีนฝีดัดลิงแล้ว

ถ้าเกิดว่า วัคซีนหมดหรือขาดแคลนมันจะเป็นยังไงกันต่อไป
คือตอนนี้มันเริ่มเบนเข็มจากโควิดมาเป็นฝีดาดลิงแล้ว
คือโควิดกลายเป็นแบบว่าตอนนี้ทั่วโลกจริงนะไม่ใช่ไทยนะ

เล็กหวัดใหญ่ว่าไป ซึ่งก็แล้วแต่ว่า

แต่แอบมาคิดเหมือนกันนะว่าคือโควิดก็ละลอกหนึ่งแล้ว

เราจะต้องมานั่งไล่ฉีดวัคซีนกันใหม่อีกแล้วเหรอ?
เหมือนเขาไม่อยากให้เรา
เดินทางแล้วเนอะอยากให้อยู่กับที่กับทางไหมเนาะ
ว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ดีเลยนะ
มันไม่ใช่ไอใส่กันแล้วติดอย่างแรกมันไม่ได้อยู่ในอากาศ
มันเกิดจากเพศสัมพันธ์มันเกิดจากไปมีอะไรกับคนแปลกหน้า

เพราะฉะนั้นเขาที่เขาบอกอย่าตื่นตนกอันนี้ฉันเห็นด้วยกับ
เขานะเพราะว่าถ้าคุณไม่ไปกินอะไรมั่วซั่วมันก็ไม่ติด ใช่ป่ะแอปพลิเคชันหยุดบ้าง เออแล้วก็พวกอาหารดิบเนื้อดิบอะไรเงี้ยเพราะมันก็ติดจากสัตว์สู่คนเหมือนกัน ก็ถึงบอกว่าถ้าสมมติเราตรวจเด็กอะสมมติจะกินเด็กเนี้ย เอที
เคตรวจมันยังรู้ว่าเป็นโควิดแต่ฝีดาดลิงมันไม่ขึ้นสองขีดนะ โอเคไหมล่ะ อ๋อนี่ แล้วตอน
จะกินเด็กก็มัวเมาแล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีสติอะมันพูดจริง แล้วมันคือต้องไปทำให้ตุ่มน้องพูดมันก็ขยะ

ไม่ต้องไปทำให้ตุ่มหนองเขาแตกมันถึงจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือ เว้นสักพัก กินของที่เรา
มีอยู่แล้วปลอดภัย อะพูดกันแบบพูด ง่ายๆ ฟังมดดำว่านะ อืม เอออ่าจริงจริงเพราะเนี่ยเขาเตือนเลยบอกว่าอย่าซื้อกินอย่าซื้อกินอย่าไปมีอะไรกับใครที่ไม่ใช่คู่ประจำของ เรา อ่า มดดำ ยังเว้นเลยนะมดดำยังเว้นนะ ซึ่ง มันเป็นที่อาจอย่าง ฉันหยุดเถอะ
เพราะมันเป็นทีหนึ่งตอนนี้ฝีดาดลิงอะ

เพราะว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหม ฝีดะ
โควิดวันนี้เราเป็นเราไม่อายนะ

น้ำมันลงแต่เราจะเล่าอะไรให้ฟังไหม

วันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบาย

เงินเฟ้อคืออะไรมิ้นค่าเงินของเราก็จะถูกลงใช่ค่ะ

ถูกต้องไหมคะร้อยบาทเรากินข้าวได้กี่มื้ออะสมมุติเมื่อก่อนเรากินข้าวที่สามมื้อ ใช่ไหมอะเราที่กินน้ำ ใช่
อาจจะมีไอติมซะหน่อยร้อยบาทอยู่ร้อยยี่สิบสักพักร้อยบาทมันจะได้แค่มื้อเดียว ใช่ค่ะแล้วมันจะเป็นมันจะเฟ้อขึ้นอย่างทุกปีทุกปีนะ ใช่

ก่อนเราหาได้ร้อยหนึ่งก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาท

เอาแบบทุกคนเราอย่าไปเที่ยวแบบร้านอาหารแบบ
บาทได้ไหม อุ้ยไม่ได้ค่ะ เริ่มที่ห้าสิบ เจ็ดสิบแปดสิบค่ะ อะกรุงเทพ ไม่ได้ แต่ไม่แต่ก็มีคน อันนี้คือกรุงเทพ ต่างจังหวัดเขาบอกเขายังได้

ถามเมื่อก่อนหนูเคยซื้อยี่สิบห้าสามสิบบาท อืมใช่
หนูอิ่มได้แต่ต้องไม่กินน้ำ
น้ำต้องแบบว่าน้ำก็ซื้ออีกเจ็ดแปดบาทอะไรอย่างเงี้ยอืม
นั่นต่อมื้อ ใช่ไหมคนเหนือเขาจะกินอะไรนะ อืม
น้ำพริกอันหนึ่งผักก็มีผักมาอยู่แล้วใช่ไหม

ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง แล้วไม่อิ่มด้วย

สมัยเป็นเรียนหนังสือเนาะนี่เราก็อยู่มานานเนอะ
เดี๋ยวนี้พอพอไปซื้อข้าวแล้วมีราคาห้าสิบอัพนี่แบบ
มันมาถึงราคานี้แล้วเหรออย่างนี้เลยนะ

แต่สลับเมื่อก่อนคือก็แพงแล้วนะอย่างเงี้ย แต่เราก็มันมีไหมข้าวแกงสิบบาทยี่สิบบาทยังมี
ยังมีอยู่แต่ก็คือมันก็ไม่ได้แหมเราค่ารถไปก็น่าจะแพงกว่าแล้วล่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็เปิดเผยถึงดัชนีราคาผู้บริโภคหรืออัตราเงินเฟ้อทั่วประเทศไทยเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เราพูดกันเล่าตอนนั้นคือ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวของปีก่อนเนี่ยเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหก
ส่วนอัตราเงินอัตราเฟ้อเฉลี่ยในช่วงเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ ห้า
ใจที่ยังเงินเฟ้ออยู่เนี่ยหนึ่งกลุ่มพลังงานเราต้องยอมรับ
แม้ตอนนี้โอเคล่ะราคาน้ำมันโลกเริ่มลงแล้ว ดีใจกันหน่อยนิดหน่อย
ตั้งแต่มีรัสเซียยูเครนมาเนี่ยน้ำมันมันขึ้นขึ้นขึ้นตอนนี้เริ่มลงแล้ว
เขาบอกว่ามันมีสัดส่วนผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
มีราคาปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยที่เราเติมน้ำมันแพงกันขึ้นเนี่ย

แล้วก็น้ำมันบางชนิดเช่นแก๊สโซฮอลน้ำมันเบนซินตอนนี้เริ่มปรับลง

แต่ต้นทุนการผลิตหรือการขนส่งเนี่ยยังสูงขึ้น
เพราะน้ำมันดีเซลเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูง
เรากลับมาแก๊สขึ้นไหม

ก็เรียกสิจะได้ออก

บะหมี่กึ่งสำเร็จลูกจะขึ้นแล้วนะแม่หนูตกใจมาก
ทนไม่ไหวแล้ว เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว ต้นทุนผลิตสูงมาก น้ำมันก็เข้าใจเขา แค่ค่าขนส่งก็หนักแล้วไหนจะค่าน้ำมันทอดอีกล่ะ เขาบอกแป้งผลิตอะค่ะถุงละเกินห้าร้อย ห้าร้อยบาทกิโลละอะ ถ้าดูเศรษฐกิจก็ให้ดูบะหมี่กับไข่เนาะ
ถูกซึ่งเขาบอกสัดส่วนต่อผลกระทบเนี่ยนะฮะ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงราคาก๊าซหุงต้มด้วย
อันนี้มันก็เกี่ยวกับเงินเฟ้อกลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก่อนดีกว่า
ราคาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ปรับขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
หมูเอ้ยไก่เอ้ยผักเอ้ยอะไรก็แล้วแต่เครื่องดงเครื่องดื่มขึ้นหมดเลย
หมวดอาหารสดราคาปรับขึ้นเท่าไหร่คุณรู้ไหม เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
สินค้าสินค้าที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นเช่นเนื้อไก่
เนื้อไก่เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยขึ้นใช่เป็ด

สัตว์น้ำ พวกสัตว์น้ำอะไรปรับขึ้นเป็นสิบสาม

เครื่องประกอบอาหารทั้งหลาย ผักสด

อาหารบริโภคภายในบ้านเพิ่มขึ้น

ไข่ และผลิตภัณฑ์นม เราก็ขึ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้แนวโน้มเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมเนี่ย
หากราคาพลังงานเนี่ยแต่ตอนนี้เราต้องยอมรับราคาพลังงานมันลงแล้ว
ปรับสูงขึ้นเงินเฟ้ออาจจะปรับเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
อยู่ที่พลังงาน ถ้าราคาพลังงานทรงตัว
เงินเฟ้อก็จะไม่ปรับเพิ่มขึ้น
คาดว่าจะได้ปรับคาดการเงินเฟ้อปี สองพันห้าร้อย
จากเดิม สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น

ภายใต้สมมติฐานอัตราการเติบโตเอางี้ เราบอกงี้ น้องมีถอนหายใจอะ
อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจตอนนี้
เงินเฟ้อจะขึ้นไปเท่าไหร่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า
แต่อัตราเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ สองจุดห้า

ถูกราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญสหรัฐ
อัตราแรกเปลี่ยนตอนนี้ สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบห้าจุดห้า เหรียญสหรัฐ
ซึ่งเป็นการปรับสอดคล้องกับหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจ
เขาบอกว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาเรามีการย้อนดูดูย้อนย้อนย้อนหลังกลับไปอะ

พบว่าปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยหากสูง
ถ้าเวลาเราฟังนี้อาจจะเครียดแต่ถ้าหากสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ
ถือว่าเป็นเงินเฟ้อที่สูงมากเกินสิบห้าปีย้อนหลัง

หรืออาจจะสูงสุดเทียบเงินเฟ้อทั้งปีฮะ

คุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นแล้วค่ะ

ขึ้นตามแบบขึ้นตามบะหมี่ขึ้นตามไข่ขึ้นตามหลายเดือนแล้ว
ซึ่งตรงพอเป็นมาตรการพอมันขึ้นทั้งประเทศถูกไหม
มาตรการธนาคารก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยตาม
สุดท้ายคือผลกระทบก็คือแก่ประชาชนกับผู้บริโภคของเราใช่ไหมแม่
ไม่ตอนนี้เอาจริงเขาบอกว่า ยังไม่มีการประกาศออกมาชัดเจนเลยว่า
สิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ที่บอกสี่บาทกว่าห้าบาทน่ะมันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะคน

แก๊สขึ้น อืม แก๊สขึ้นประกาศแล้ว
แต่การทุกอย่างไฟฟ้าเนี่ยแหละ แต่เขาก็ขึ้นเรื่องนี้แปดเป็นสตางค์ไม่เหรอแม่
ใช่รถไฟฟ้าก็ต้องใช้ไงเนาะ
ขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องใช้แต่คราวนี้ควรจะประกาศให้รู้ว่าเฮ้ย

เท่ากับทุกวันนี้เราต้องเอาเงินที่แบบพี่ได้จากเงินเดือนอะ
ไปจ่ายค่าอุปโภคบริโภคมากขึ้นแต่เราจะได้รายรับเท่าเดิมถูกไหมแม่
ก็ถึงบอกลองคิดเงินเดือนสองหมื่นถ้าสมมุติคุณกินข้าวอะ
มื้อละร้อย มื้อละร้อย สามสิบวัน

มื้อละร้อยวันหนึ่งสามมื้อ

ถูกป่ะยังไม่รวมค่าเช่าห้องยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
ยังไม่รวมค่าเน็ตยังไม่รวมค่ามือถือ
ของใช้ประจำวันค่าเดินทางอีกอะ ค่าเดินทางอะ ใช่
ต้องไปกราบนามัศกาลหลวงพ่อบ่อย

วัดก็ไม่ได้ วัดก็เหนื่อย วัดก็เหนื่อยนะ นะ
เอาแต่บางวัดเขาได้ของแบบบินทบาทเช้า
หรือเรียกประชาชนที่อยู่ระแวกนั้นไปรับ
คนที่ใส่ของประชาชนไม่มีตังค์วัดก็จะเหนื่อยเหมือนกัน
ประชาชนใส่บาทนี่แหละเป็นตัวชี้วัดอย่างดีเลยนะ
ถ้าประชาชนพอจะมีตังค์เหลือเนี่ยยังไงก็ใส่บาท
แต่ถ้าเกิดพระบอกว่าเนี่ยไม่ค่อยมีญาติโยมมาใส่บาตร
นี่แหละต้องอันนี้คือวิกฤตจริงแล้ว
วันนี้ก่อนจะใส่บาทเราใส่บาทให้ตัวเองก่อนเนอะ
มีคนเคยสอนฉันมดดำอย่าเพิ่งรีบทำบุญเยอะเธอทำไมอะ
เธอต้องเริ่มทำบุญให้กับตัวเองบ้างเธอ

ถูกป่ะอืมเนาะถ้าเกิด
ไปหวังพึ่งของหวังพึ่งที่พี่ผัดพึ่งทุกเดือนดีกว่า อะไรคะ
ต้องไปร้องนะต้องไปร้องขอความช่วยเหลือนี่เห็นไหมคะสรุปก็อย่างนี้นะคะคือเขา
ถูกอย่างนี้รางวัลที่เขาถูกคือนะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นรางวัลสี่รางวัลนะ
ก็เป็นเลขท้ายสามตัวก็คือสี่สี่เจ็ดเนาะรางวัลที่สองนะคะ
เขาได้ทั้งสิ้นเอาเป็นสรุปเลยแล้วกันว่าเขาได้เงินรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณหมื่นหก
แต่ทุกอย่างคือคุณแม่ไม่รู้คุณแม่ก็เอาไปซักผ้า
ก็อย่างที่เห็นนะเป็นผุยผงเนาะก็ต้องไปร้องกับกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะว่า
มันเละเทะแบบนี้เนี่ยนะคะจะทำยังไง เนี่ยดูสิ โอ้โห
ขยุมขยุม เนี่ยเอาหน้าไปทำขนมจีนน้ำยาเลยเนาะ
ปรากฏว่ากองสลากบอกเอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะ ฟังนะ
คุณเนี่ยไปเอาหลักฐานมานะแล้วก็ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้พิสูจน์กันแล้วกันนะพิสูจน์ตรวจสอบว่าเป็นคุณมีแบบนี้จริง
ไม่ได้มากล่าวอ้างผลปรากฏว่านะคะโชคดีมากค่ะ
สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ครบทั้งสี่ใบ
เขาก็ไปรวบรวมเนี่ยคุณดูเขาแปะ เศษซากชีวิตค่ะ
และความหวังที่หลงเหลือ ก็ต้องอะคุณเงินตั้งหมื่นหกนะคะ
ก็กองสลากก็บอกว่าไม่เป็นไรแค่เอาหลักฐานมาก็คือไปลำบากหน่อยละกัน
ไปรวบรวมมาได้ค่ะคุณผู้ชมนะทั้งหมดก็ได้ไป หมื่นหกพัน เรียบร้อย
โอ้ย เนี่ย ดูสิต้องไปแปะอย่างนี้เลยนะ ยินดีด้วย จริงๆค่ะ เออ
โหดเยี่ยมเหมือนกันนะมาเป็นแบบก้อน ไม่รู้จะเรียกว่าก้อนอะไร
ถ้าเกิดเละขนาดนี้ถ้าเกิดไปธนบัตรไม่ได้แล้วเนาะ ไม่ได้

เละสิคะมันปั่น เหรอคะ ก็เละแต่ว่าได้นะ คือเขา
คือเขาดูเจตนาด้วยอะไรด้วยคือมันคงไม่ได้เละขนาด

เออ

ข่าวที่จะเล่าที่ซอฟไปเลยเจอบัตรเครดิต ทำไมอะทำไมเล่าสิ อ๋อ นายกจะอยู่ต่อป่ะเราจะได้เปลี่ยนนายก แปดปีไง แต่ก็ดูจากอากับกิริยาดูจาก เออก็ นายกไม่เครียด นายกไม่มีความเครียดเอาจริงๆเขาบอกว่ามีหลายสมการ
ว่าจะเริ่มนับเมื่อไหร่ ถ้านับปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเนี้ย ก็ครบถูกต้องไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะแปดปี ยี่สิบสี่
สิงหาคมนายกครบแปดปี ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเราเลือกตั้งกันปีหกสอง
ถ้านับหกสองอุ้ยเหลือเยอะเลยเพิ่งจะผ่านไปแค่สามปีเอง
ถูกนายกเป็นได้อีกหนึ่งสมัยเต็มเลย ใช่
หรือถ้านับปีหกศูนย์เพราะปีหกศูนย์น่ะเป็นช่วงที่เขาทำเออกฎหมายออกมาใหม่
มิ้นจำได้ไหมรัฐธรรมนูลออกมาใหม่
เพื่อรัฐธรรมนุนการเลือกตั้งเนี่ยแหละที่แบบว่าจะไม่ให้นายกเกินแปดปีเนี่ย
ถ้านับจากปีหกศูนย์เท่ากับนายกยังอยู่ได้อีกสองปี

เราไม่รู้ว่าสารท่านจะตัดสินออกมาเป็นแบบไหน
พลเอกประยุทธ์จันโอชาโปรดเก้าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ถ้านับปีห้าเจ็ดครบแปดปี
ถ้าปีหกศูนย์ทำไมเขาถึงว่าเป็นนับปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์เนี่ยคือช่วงที่ เรามีรัฐธรรมนูลใหม่

ถ้าเขานับตอนนั้นนายกยังอยู่ได้อีกสองปี
แต่คนนี้อีกสองปีเวลาที่เลือกตั้งปีหน้า

ลมยาม
โอ้ยเพลง
ด้วยนะ จากเฟซบุ๊คไทยคู่ฟ้า ชอบเพลงอะ
อันนี้ สื่อสารสื่อสารว่ายังไงนะคะ
ปิดคอมเมนต์ อ๋อ อ๋อเหรอคะ เขาปิดคอมเมนต์ไว้ไง
ใจโยกไงเขาก็จะสื่อสารว่าใจยังโยกเลย
อุ๊ย แล้วแต่ว่า
ขนาดต้นใหญ่ฐานดียังโยกเลยอะ
แต่วันนี้ที่รอยัลพารากอนฮอล ยกให้ท่านไง

แต่คือนายกเนี่ยเขาเป็นประธานในการประชุม

นักข่าวถามคำถามแรกเลยที่เจอนายก

เหมือนทุกคนก็พูดว่า ตัดสินก็ศาลรัฐธรรมนูญเนาะ แล้วก็ถามว่ากังวลไหม

เดินทางกลับเลย อืมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูกันว่าเนี่ย นายกจะอยู่
ครบแปดปีไหมอืมก็ครบแล้วล่ะถูกต้องไหมล่ะ ค่ะ แต่ก็ดู
ก็ดูเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่นะให้คนอยากให้คนไปเที่ยวกาญจนบุรีหรือเปล่า
โปรโมทการท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นนายกลุคนี้นะ เออได้ไหมแม่
ห้อยห้อยสร้อยพระใช่ไหมนี่สร้อยพระเปล่าอะ ไม่ใช่เหรอ สร้อยพระใช่ป่ะ ใช่
แล้วก็เป็นแบบผมไม่เซ็ตเนี่ยปกติจะเห็นนายกผมเซ็ตน่ะ
พี่ว่าเซตลมแรง เซตมันลมแรง
ลมแรง ฮะ ไม่คงคงมี น่ะข้างบนพระหลวงพ่อคงจะใส่สร้อยให้อะ เออ
ไม่ต้องห่วงค่ะระดับนี้แล้วเขาต้องมีพระดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใส่นาฬิกากี่เรือน เรือนเดียว เรือนเดียว
สองเรือนเหรอ ใครบอกนาฬิกาสองเรือน

ข้างก็มีเหรอไหนไหนไปดู ภาพ ไหนดูสิ

อีกเรือนนึงเป็นไอ้นี่ไงจับจับเดิน

อาจจะเป็นแบบที่วัดความเต้นของหัวใจ

เทียบจากเวลาสากลกรีนิตหรือเปล่า?

เดี๋ยวนี้บางคนสังเกตไหมว่า

อันนั้นมันเป็นนาฬิกาบอกเวลาของยี่ห้อทั่วไปไง

เพราะว่าบอกว่าจะชวนมาช็อปให้คุณแม่

นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะรีบไปดีกว่านะ

คะ คะแนนลดเพิ่มนะ

เครดิตเงินคืนรวมสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะแล้วก็สามารถเอ่อเลือกรับคูปองส่วนลดนะคะหรือคูปองดิจิทัลก็ได้นะคะเครดิตค่ะเงินคืนสูงสุดรวม หกพันห้าร้อย บาทนะคะเฉพาะลูกค้า
ได้ส่วนลดคืนเยอะแยะเลยนะคะ นะครับอย่างที่บอกกันเราไปดูกันซิของขวัญ
ถ้าเราจะมอบให้กับแม่ของเราเนี่ยของขวัญชิ้นแรกคุณดูเป็นกระเป๋าสะพาย
แล้วก็นาฬิกาข้อมือจากแบรนด์เกส หลายคนรู้จักแล้วแบรนด์ระดับโลก สวย
เอ๊ะมิ้นเรียกพี่ผัดว่าแม่เปล่า ซื้อให้แม่ อ๋อ ซื้อให้แม่ทันทีเลย ดูดิซึ่งเป็นกระเป๋าด้วย
แล้วก็นาฬิกาข้อมือจากเกสเนี่ยดีไซน์สวยหรูเหมาะกับคุณแม่มากเลย
หรือจะเป็นน้ำหอมแบรนด์บูเกอรี่ตัวนี้กลิ่นหวานเหมาะกับคุณแม่
แนวเออ feminine สุดๆเนี่ยนะคุณดูดิจะเป็นผู้หญิงอันนี้จะหอมฉ่ำเลยล่ะเนาะ
หรือจะเป็นคุณแม่สายคาเฟ่ค่ะตอนเช้ามาได้กินกาแฟสดสด
กาแฟแบบว่าทุกวันนี้ ถูกต้องป่ะหอมเพิ่มพลัง
หรือวันนี้เขาบอกสิ่งหนึ่งที่เราอยู่ใช้เวลา
แล้วอยากจะสบายสุดคือผ้าปูที่นอน
ถูกต้องผ้าปูที่นอนชุดเครื่องนอนเอาไปเลยนะคะ
มาพร้อมลวดลายสุดพิเศษฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนี้
สวยนะเธอ สวยมากแล้วก็นอกจากที่เราพูดมาทั้งหมด
เขาบอกว่าถึงแม้จะโตแค่ไหนแต่เราก็ยังเป็นเบบีของแม่อยู่นะจ๊ะ
ก็ไปกันเลยนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบสี่สิงหาคมปีหกห้านี่แหละ
โทรหนึ่งสี่สองห้านะคะ จำอะไรไม่ได้จำเบอร์ไว้ก่อนหนึ่งสี่สองห้าโทรไปเลย
เดือนนี้วันเกิดคุณนิดอรพันธ์แม่เรา ไปซื้อของให้แม่ แม่
เออ อ้าวเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าข่าวทุกวันนี้มันยิ่งกว่าละคร ค่ะ
จริงแล้วอย่างถ้าย้อนกลับไปดูหมอลักษณ์อีกแล้วเว้ย
หมอลักษณ์เวลาทำนายอะเขาก็บอกหมอลักษณ์
มันจะไม่ได้เกิดพรุ่งนี้มาลืนนี้ แต่มันจะเกิดห้าปีหกปี ค่ะ
ที่เขารับทำนายว่าปีหกห้าจะท้องนะ

เหรอ เขาบอกหมอลักษณ์เคยทำนายเอาไว้
ไปสิบสองราศีที่แบบทำนายมา

ก็คงอาจจะดูไว้สักพักแล้วมันเขาก็เจอกันบ่อย
เวลาแบบเหมือนไปคลินิกสินแสเดียวกัน
สินแสหาหมอด้วยกัน ใช่คุณคุณหมอรักก็จะไปไปฝัง อ๋อเหรอ
เวลาไปหาหมอแบบเกี่ยวกับร่างกายแล้ว
เกี่ยวกับหมอจีนอะไรอย่างเงี้ใช่ไหม
แล้วก็เคยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหกห้าเดี๋ยวจะท้องนะอะไรอย่างเงี้ยคือหมอลักษณ์เคยพูดเอาไว้
ซึ่งเขาบอกเฮ้ยปรากฏว่าแม่นว่ะ
จัดเล็กบอกคนน้อยนางก็ถึงไม่บอกใครเลย
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นางก็ลงรูปของนาง
ว่านางก็ท้องสามเดือนอะแต่หุ่นด้วยความที่ไอซ์เป็นคนที่ออกกำลังกายตลอด
จ้ะ หุ่นนางก็จะเล็กคือ
คือเป็นคนที่ เกิดมาเพื่อใส่เสื้อผ้าสวยอะ สูงด้วยแหละ

เออคือใส่เสื้อผ้าสวยปุ๊บ
ก็ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนเนี่ย
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมาชื่นชมอูไอซ์

ใช่ดูอย่างนี้ท้องจริงเปล่าวะอืม

วันนี้คนก็ตามกันว่าเออเรื่องนี้คนก็พูดถึง

ใช้สามีคนเดียวกับไอซ์
แล้วในโปรไฟล์ในอินสตาแกรมเนี่ยยังลงข้อความแบบว่าแรงว่าผัวไอซ์ก็ผัวฉันเหมือนกัน
เขาว่าอย่างนั้นอีกทั้งในไอจีเนี่ยมีการโพสต์ภาพของผู้ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งฮะ
พร้อมข้อความว่าเขาหนีจากฮ่องกงหลังจากรู้ว่าฉันท้องลูกของเขา
ตอนเนี้ยเขาอยู่กับไอซ์ที่เมืองไทยรวมถึงแฉฝ่าชายเรื่องการฟอกเงินเออ
จริงแล้วฝ่ายชายเนี่ยเล่นแอปหาคู่ทุกวัน เขาว่าอย่างนั้น ไอซ์ไม่สนใจหรอกนะฮะ อืม อืม
แล้วก็หรือเธอต้องการสิ่งของ
เพราะมีสลักติดหลังเพียบขนาดเดียวกันเนี่ยไอซ์ เขาก็มีการเคลื่อนไหวแล้วเหมือนกันนะฮะวันนี้
ที่อเมริกาท่ามกลางเพื่อนในวงการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยสวย
แต่มีชาวเน็ตบางส่วนก็พูดถึงประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะฮะว่าทำไมมีแต่คนขุดเรื่องผู้ชาย

แต่ก็ไปซูเลยไม่มีนะเห็นแต่มือถือไอโฟน

ดูในแว่นป่ะต้องดูในแว่นไหนซูมสิเออคุณเข้าไปดูในแว่นพี่ไอซ์
ก็เห็นแต่แค่มือถือไม่เห็นผู้ชาย
คนก็แหมเก่งเกินเนอะ แหมแต่ฉันว่าไอ้ไอ้คงไม่โง่หรอกเอาตรง
ก็มันก็อาจจะมีเรื่องของนี่หรือเปล่าแม่หรือพวกแอคหลุมลงแบบนั่นนี่นั่น
ก็ต้องรอแหละแม่ถูกไหมเดี๋ยวพี่ไอ้คงมาบอกแหละตอนนี้ยังติดภารกิจ
อุ้ยตีนั้นเขาพูดชื่อด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จริงถ้าเรื่องนี้มีปัญหาอะไรจริงลงกฎหมายได้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวก็รอไอซ์ไอซ์ไม่ธรรมดาหรอกรับรอง อืมเนาะ อืมแต่ตอนนี้ท้องก็เนาะให้สบายใจก่อนเนาะ จริงที่หลานอยู่
หลานก่อน ใช่ เด็กสำคัญที่สุดนะคะพักค่ะ มี่นี่ถือเป็นศิลปินที่แบบเล่นคอนเสิร์ต
แล้วมักจะได้แบบคนอื่นเขาได้ดอกไม้ได้นู่นได้นี่
ปามี่เขาจะได้ของจากแฟนคลับแปลกเยอะนะ

ค่ะแต่พี่ปั๊มมี่เขาแจกกล้วยให้แฟนคลับเหมือนกันไงแบบโยนกล้วยให้เป็นเครือก็มีนี่ล่าสุดพวงมาลัยอ้อยกับทุเรียนก็มา
เขาบอกว่าเป็นนักร้องที่ครองใจแฟนคลับดีจริงแฟนคลับก็สารพัดสารเพสรรหาของมามอบให้ตอบแทนเสียงเพลงเพราะ
กรอบไปอะไรอย่างเงี้ย จนนางต้องลงไอจีอะ เนี่ยมิตรรักมี่เท่านั้นที่จะแบกอ้อยเข้า น่ารักอะอ้อย
ภาพพี่มี่นี่แหละค่ะ นะฮะ น่ารักเนอะ ไปไทยรัฐนิวโชว์ต่อ

โอเคครับวันนี้ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา